คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะเบื้องต้นเนี่ยนะคะคาดว่าเป็นเรื่องราวของความรักที่ไม่ลงตัวนะคะมีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดค่ะไป เคลียร์ปัญหาหัวใจกับผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าคุณจะเลือกใครเลือกผมหรือเลือกผู้ชายอีกคนแต่ผู้หญิงเลือกผู้ชายอีกคน ก็เลยโมโหคว้าปืนเก้ามมจะยิงผู้ชายอีกคนนึงอะนะคะค่ะ อืมอืม แต่ปรากฏว่ายิงไม่โดนผู้ชายคนนั้นเขาไปเอาปืนลูกซองมายิงสวนกลับเสียชีวิตเลยอะค่ะตำรวจ

ผู้ชมไปละค่ะ วันนี้เราส่งคุณนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นายวิเชษฐ์ชัยสิทธิ์อายุสามสิบห้าเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุนะคะนายประสานผู้ก่อเหตุก็นั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้านเช่ากับนางสาวส้มแฟนสาวนะคะ นายชาตรีผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มาบอกขอเคลียร์หน่อย ขอเคลียร์เรื่องผู้หญิงคนนี้เหมือนกับสองคนนี้ค่ะตัวผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
เดียวกันก็คือนางสาวส้ม นายชาตรีพอเคลียร์เสร็จเนี่ยนะก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกลับมาอีกครั้งพาเพื่อนมาด้วยนะคะ รวมสามคนรถจักรยานยนต์สองคัน เข้ามารอบนี้ไม่ได้แค่มาเคลียร์มาถามฝ่ายหญิงถามนางสาวส้มว่า ส้มจะเลือกใคร เลือกชาตรีหรือประสาน ฝ่ายหญิงตัดสินใจว่าเลือกนายประสานค่ะนายชาตรีก็เลยโมโหหยิบปืน
ให้ผมเป็นพยานครับพยานของเขาว่าจะเลือกใครใครบอกให้เลือกครับก็ผู้ชายทั้งสองคนเลือกเลยครับว่าผู้หญิงคนนี้จะจะเลือกใครแล้วทีนี้ก็ถามอยู่ประมาณครั้งที่สามถามทั้งสองคนถามทั้งคนตายแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยครั้งที่สามก็คือว่าเลือกเลือกประสานเนี่ยแล้วเขาก็ยืนยืนขึ้นยืนอยู่ตรงนั้นนะครับตรงหน้าผมผมก็นั่งอยู่ตรง
นี้แหละครับแล้วก็ปืนลั่น ตุ้ม ก็ทะลุตรงนี้ ครับเขาไอ้คนตายเนี่ยยิงยิงยิงใส่ ประสานเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าไม่ถูกยิงใกล้ๆแล้วหลบ ทีนี้ค่ะนางสาวส้มฝ่ายหญิงนะคะก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะสังคมก็มองว่าสาเหตุคือเธอ เธอเป็นผู้หญิงไม่ดีหรือเปล่าคบผู้ชายสองคนจนทำให้เกิดเหตุยิงกันตายแบบนี้เธอ อืม
บอกว่า ก็ยอมรับนะคะนี่คือภาพของผู้เสียชีวิตนะคะเธอยอมรับว่าเธอคุยกับผู้ชายสองคนพร้อมๆกันจริงๆเหตุผลก็คือเธอเลือกไม่ได้จริงๆเธอบอกกับนักข่าวของเราแบบนี้เลยนะคะ
เขาเคยขู่ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ บอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าหนูขอเลือกที่อยู่กับกับประสานก็คือเขาก็จะ ก็คือยอมไม่ได้ก็ขอจะขอตายดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นก็ไม่มีใครได้หนูสักคนอะไรเงี้ยก็คือยอมตายเลยอย่างเงี้ยค่ะหนูอยากจะชัดเจนเพราะว่า แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้เพราะว่า ถ้าเกิดว่า หนูเลือกพี่ประสานทางนั้นเขาก็ขู่ไว้ใช่ไหมคะถ้า หนูอยู่กับเขาก็ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแบบ เขาโมโหร้ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วเกิดเขาทำร้ายเราล่ะอะไรเงี้ยหนูไม่ได้คิดที่จะแบบที่จะหลอกที่จะอะไรนะคะพี่ คือคือหนูคบกับเขา
คบด้วยใจจริงจริงหนูไม่เคยคิดจะไปหลอกให้เขาแบบหลอกเอาอะไรจากใครเลยนะ แล้วก็ไม่อยากให้เขามารับรับแบบนี้ด้วยทั้งทั้งที่มันก็เป็นความผิดของหนูถ้าเกิดเขาไม่เคยคิดจะขู่ที่คิดจะอะไรอะหนู หนูตัดสินใจแล้วหนูจะอยู่กับน้องคน คนที่เสียชีวิตใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วทีนี้แบบ ความผูกพันมันเยอะกว่าอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของนายชาตรีนะคะนางนารีจันตาแม่ก็บอกว่าตกใจมากเพราะรู้ว่าลูกชายถูกยิงไม่เชื่อว่าลูกชายเป็นฝ่ายพาพวกไปหาเรื่องก่อน
ส่วนที่อีกฝ่ายอ้างว่าป้องกันตัวแม่ก็ไม่เชื่อเพราะว่าปืนลูกซองเนี่ยค่ะยิงใส่หัวลูกชายแม่เลยนะถ้าป้องกันตัวจริงๆทำไมไม่ยิงใส่ส่วนอื่นส่วนขาหรืออะไรก็ได้แม่ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้ลูกชายหน่อยนะคะแม่มองว่าต้นเหตุที่ทำให้ลูกชายของแม่ต้องมาเสียชีวิตก็เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่
คือว่าเปลี่ยนปัญหาอย่างที่เรือเขาก็ว่าไปเที่ยวทั้งไหนค่ะ
ไปเที่ยวที่บ้านพี่บ้านนอกเอง
ว่าถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้มาเขามานี่เขายังมีมือตายเลยค่ะ
ถ้าป้องกันตัวเราเขายิงเขาจังซี่ด้วยค่ะ
ค่ะแต่มาถึงขนาดฆ่ากันเถอะค่ะถ้าลูกเขาตายเขาจะเสียใจป่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะด้านน้องสาวของผู้ก่อเหตุค่ะก็เล่าให้ฟังว่าตัวนายประสานเนี่ยนะคะ
คบหากับนางสาวส้มมากว่าหนึ่งปีแล้วนะคะ
ทางครอบครัวพยายามเตือนว่าไม่อยากให้ยุ่งกับผู้หญิงคนนี้
เพราะว่าฝ่ายหญิงมีลูกแล้วสองคน
แต่พี่ชายก็ยังพูดคุยต่อยังคุยต่อไม่ยอมเลิก
เขาบอกว่าพี่ชายรักผู้หญิงคนนี้มากอะค่ะน้องสาวบอก
ต่อมาก็มารู้ว่าตัวนางสาวส้มเนี่ยไปคบซ้อนอีก
เธอก็เสียใจมากนะคะที่พี่ชายต้องมาก่อเหตุแบบนี้
เชื่อว่าพี่ชายต้องการยิงเพื่อไล่อีกฝ่ายเท่านั้น
แม่ของผู้ก่อเหตุที่บอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยลูกชายโทรไปบอกว่ายิงคนตาย
ก็เลยบอกไปเลยว่าถ้าลูกทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
ลูกก็เลยไม่หนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ
แม่ก็ตั้งสติได้พูดกับพ่อบอกว่า
บอกลูกมอบตัวนะไม่ต้องหนี
ลูกก็บอกว่าแม่ผมไม่หนีหรอกผมจะมอบตัว
ผมก็รู้ว่าผมผิดผมทำผิดแต่ผมไม่ตั้งใจว่าจะยิงเขา
มันก็ยิงไกลอยู่นะคะยิงไกลแต่ว่า
เขาบอกว่าจะจะแบบว่ายิงไล่เข้าไปเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะให้ถูกตัวคนค่ะ
แล้วบังเอิญมันก็เป็นแบบว่าไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรค่ะ
มันก็ไปโดนเขาแต่เราไม่อยากให้เขาตายหรอกค่ะ
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจสพบ้านเข้านำตัวนายประสานผู้ต้องหา

เจ้าตัวก็รับสารภาพค่ะบอกว่าเป็นคนยิงนายชาตรีจริง
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนพรบออาวุธปืนก็อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
ว่าปืนเป็นของใครมีพรบถูกต้องไหม
ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชายภูมิเพื่อดำเนินคดีต่อค่ะ